อดีตทหารพรานคนหนึ่งครับท่านผู้ชมครับ
ไปแจ้งความกับตำรวจบอกว่าถูกภรรยาเนี่ย
ไปแจ้งกับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องว่าตนเนี่ยตายไปแล้ว
หวังจะเอาเงินที่เกี่ยวกับสวัสดิการต่างสี่ล้านกว่าบาท
นี่ฮะคนนี้ชื่อว่านายพงศักดิ์ใจบุญนะครับ
อายุ สี่สิบแปด ปีแล้ว
เมื่อวานนี้มีอาสากู้ภัยของจังหวัดชุมพรไปเจอนั่งอยู่ที่สถานีรถไฟจังหวัดชุมพรนะครับ
พอพูดพอคุยพอทราบเรื่องราวแล้วก็พาไปแจ้งความ
นายพงศักดิ์ใจบุญนะครับ
อายุสี่สิบแปดปีพื้นเพลเป็นชาวตะบนหินเหล็กไฟอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคิริขัน
บอกว่าตนเนี่ยพิการหลายอย่างก็พิการเพราะว่า
เป็นอดีตทหารพรานไปรับใช้ชาติอยู่ที่พื้นที่จังหวัดชายแดนทางภาคใต้

ใช่ตั้งแต่ปี ห้าเจ็ด ช่วงนั้นเป็นช่วงแบบปีใหม่พอดี

ก่อนหน้านี้เกณฑ์ทหารสองปีเกณฑ์ทหารเสร็จสมัครเป็นทหารพรานต่อ
ไปอยู่ที่อำเภอแว้งจังหวัดนราธิวาส
ที่โดนระเบิดไปเนี่ยจนพิการเนี่ยพิการหลายอย่างใช่ไหมคุณอริยา

ใช่แล้วก็บอกว่ากระเพาะขา
ใช่จนเดินไม่ได้ต้องใช้ไม้เท้ากระเพกกระเพกแบบนี้นะครับ
มาที่จังหวัดชุมพรเพื่อหวังจะมาแจ้งความ
เพราะว่าถูกภรรยาที่แต่งงานด้วย
เป็นคนจังหวัดชุมพรชื่อว่านางสาวปุ๊กปิ๊กนะครับ
แต่งงานกันหลายปีอยู่กินกัน
ช่วงที่ไปเป็นทหารพรานก็ส่งเงินให้ภรรยาทุกเดือนเดือนละสองหมื่นบาท

ช่วงแรกก็มาดูแลอย่างดี
แต่ระยะหลังได้บอกกับตนว่าอายเพื่อนที่มีสามีพิการ
หลังจากนั้นก็หายหน้าหายตาไป
ให้ตัวเองเนี่ยอยู่ที่โรงพยาบาลตามลำพัง

ที่เป็นคนจังหวัดชุมพรมีสามีใหม่
ทั้งที่ยังไม่ได้หย่ากับตนจดทะเบียนสมรสกันด้วยนะ
แต่ว่าจำชื่อนามสกุลจริงของภรรยาไม่ได้

ใช่ถูกต้องเขาให้อีกฝ่ายเดียวนะอันนี้นะ

มีสามีใหม่ไม่ได้จดทะเบียนหย่าอะไรกับตนด้วย
แต่กลับไปแจ้งกับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง

แล้วก็เบิกเงินช่วยเหลือสวัสดิการต่างไป

เดี๋ยวฟังเสียงที่เขาเล่าให้ฟังก่อนนะครับ แล้วตอนนี้เมียอยู่ที่ไหน อยู่ปริวแล้วเขาเอาเงินเราไปเท่าไหร่ยังไง ปริว สี่ล้านห้าเบียร์ถูกระเบิด ตัว โอนให้ ลูกเมีย แล้ว
แล้วแล้วเราเคยเคยเคยติดต่อเขาได้ไหม แต่คนที่ต่อได้เราเปลี่ยนเบอร์ ซิมแล้ว เราไม่ อืม ติดต่อไม่ได้เลย เราไม่อยากรู้เบอร์ อ่าแล้ว
อยากจะเรียกร้องเขายังไงบ้างข้อร้อง
ว่าเรียกร้องสี่ไอ้สองล้าน
เราตั้งต้นชีวิตใหม่
ที่เข้าไปก็สองล้านสองแสนช่างเขา

ข้อแค่สองหลานตั้งตัว ของเรา
เอาไปสี่ล้านกว่าขอสองล้านก็ได้
ส่วนนี้คือรอปภอยู่ที่สถานีรถไฟชุมพรนะครับ
เล่าให้ฟังบอกว่า เวลาที่มีขบวนรถไฟฟรีมาเนี่ย
จะเจอนายพงศักดิ์บ่อยทุกครั้งก็จะอยู่ในอาการมืนเมา
แต่ว่าช่วงหลังรถไฟฟรีไม่มีแล้ว
เขาเปลี่ยนเป็นบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะฮะ
ก็จะไม่ค่อยเจอนะครับนานมาครั้งหนึ่งแต่ก็เมาทุกครั้ง
ทุกครั้งก็จะบ่นเรื่องเมียหนีถูกเมียหลอกเอาเงินไปหมด
บอกว่าเมียอยู่ชุมพรอยู่ที่ประทิว
แล้ววันที่มาเนี่ยนะนายพงศักดิ์เนี่ยยังบอกว่า
ที่จะมาที่ชุมพรเพื่อมาแจ้งความเนี่ย
ปรากฏว่าช่วงที่นอนหลับไปนะคุณอาริยา
ยังถูกโทรศัพท์มือถือถูกขโมยไปเครื่องหนึ่งนะ

โทรศัพท์มือถือถูกขโมยไปก็จริงแต่คนร้ายทิ้งซิมการ์ดเอาไว้ให้
ใจดีคือถอดไปแต่เครื่องแล้วถอดซิมการ์ดทิ้งไว้ให้
มีอาสากู้ภัยของชุมพรมาเจอเล่าให้ฟัง
เขาก็เลยซื้อโทรศัพท์ให้เครื่องหนึ่ง
จะได้ไว้ติดต่อสื่อสารโอ้โหคนได้ยินข่าวของนายพงศักดิ์นี่แบบ
ชีวิตมันจะรันทดอะไรขนาดนี้
นี่เป็นอดีตทหารพรานรับใช้ชาตินะคุณอริยา
พิการมาถูกเมียไปแจ้งว่าตายแล้ว
เอาเงินสวัสดิการสี่ล้านกว่าไปหมดเลย

แหมเรื่องนี้พอรอปภที่สถานีรถไฟชุมพรเขาพูด
เรามีเสียงให้คุณผู้ชมได้ฟังด้วย
เดี๋ยวฟังเสียงรอปภกันหน่อยนึงนะคะ
แกว่าแกแกอ้างว่าเป็นพามาพามาศึกนะพี่ อ่า

ก็สงสารเหมือนกันแต่ว่าเออจะได้อยู่แล้ว

ผมโทรคุยตลอด ใช่ ตรงนั้น อื ม

กินเหล้าทำไมเครียดเรื่องเมียหนี
เยอะเป็นการโจมตีฝ่ายหญิงโจมตีปุ๊กปิ๊กนั่นแหละบอกว่าทำไมถึงทำกับสามี
แบบนี้แล้วก็ว่าแบบเสียหายค่ะเขาก็เลยต้องตามหากันใช่ไหมว่าตรงปุ๊กปิ๊กอยู่ที่ไหนคือก็ต้องฟังความทั้งสองข้างไงทีนี้ทีมข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปเลยค่ะไปที่อำเภอประทิวจังหวัดชุมพรนะคะไปสอบถามหานางสาวปุ๊กปิ๊กซึ่งก็เป็นบุคคลที่ฐานพรานเนี่ยอ้างตัวว่าเป็นภรรยาที่จดทะเบียนนี่แหละค
ก็อยู่ใกล้กับศรีแยกวงเวียนหน้าสถานีรถไฟประทิวนี่แหละคทีมข่าวก็เลยถามคุณโรสเลยในฐานะที่เป็นพี่สาวให้เล่าให้ฟังหน่อยทีนี้คุณโรสก็บอกว่าเรื่องนี้ที่มีการกล่าวอ้างแบบนี้ตัวเธอทราบมานานแล้วว่านายพงศักดิ์เนี่ยมักจะไปพูดกับคนอื่นตลอดเลยว่าเป็นสามีของปุ๊กปิ๊กน้องสาวของเธ
ทั้งหมดไม่เป็นความจริงไม่ได้รู้จักกันเลย คือพี่สาวของ ของคุณปุ๊กปิ๊กที่ถูกนายพงศักดิ์อ้างถึงเนี่ย บอกว่าน้องเองก็ ไม่ค่อยสบาย มีอาการทางสติทางประสาทอะไรอยู่ ค่ะ อืม

แต่ที่ผ่านมาเนี่ยเคยเจอนายพงศักดิ์อยู่แถวสถานีรถไฟ เห็นพิการด้วยความสงสารก็เข้าไปช่วยเหลืออยู่ตลอด

ให้ข้าวให้น้ำกินอะไรกินบางทีก็มาขอข้าวขอน้ำกินที่ร้านเสริมสวยของตัวเองก็ยังมีเลย คือก็ให้เพราะว่าสงสารเห็นว่าเป็นคนเร่ร่อนแต่ทีนี้พอทราบข้อมูลแบบนี้แล้วเมื่อช่วงเย็น
ค่ะในรายการรถปลดทุกข์คุณภาคภูมิคุณผู้ชมคะดิฉันเนี่ยมีโอกาสได้โทรศัพท์โทรคุยกับคุณโรสที่คุณผู้ชมเห็นใส่เสื้อสีเหลืองเมื่อสักครู่เลย
ถามเลยว่าเอ๊ะสรุปแล้วเนี่ยยังไงอยากให้ยืนยันหน่อยซึ่งคุณโรสก็บอกว่าโอ้โหตัวเธอเนี่ยเพิ่งทราบเรื่องเพราะอะไรรู้ไหม
เพราะว่านักข่าวมาหาเธอเต็มไปหมดเลยแล้วก็ถามว่าเนี่ยเรื่องจริงเหรอทำไมน้องสาวถึงทำแบบนั้น
เอาเงินเข้าไปสี่ล้านกว่าอย่างนี้ ใช่ค่ะเธอบอกว่าตัวเธอเนี่ยไม่รู้เรื่องเลยแล้วก็เรื่องนี้สร้างความเสื่อมเสียให้กับครอบครัวมาก
แต่พอถามไปว่ารู้ไหมว่าเพราะอะไรทำไมในพงศักดิ์ถึงมากล่าวอ้างแบบนี้เขาพูดไปเพื่ออะไร
คุณโรสบอกว่าอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมถึงต้องทำแบบนี้ แล้วก็คุณโรสบอกด้วยนะ สิ่งที่ยืนยันได้ว่าเธอไม่ได้เอาเงินสี่ล้านห้าน้องสาวไม่ได้เอาเงินสี่ล้านห้ามาจริงเนี่ย
ถ้าเกิดว่าเอามาจริง ๆ นะป่านนี้ป่านนี้กินหรูอยู่สบายใช้ชีวิตดีไม่ยากลำบากแบบนี้แล้ว อันนี้คือสิ่งที่เธอพูดอะเดี๋ยวฟังเสียงคุณโรสหน่อยนะคะ
คุณโรสครับเอาความจริงนะฮะยืนยันยังไงบ้างครับว่าตกลงแล้วน้องสาวของคุณโรสเองกับผู้ชายที่ชื่อพงศักดิ์เนี่ย เป็นอะไรกันหรือเปล่าฮะ
ผู้ชายคนนี้กุเรื่องขึ้นทั้งเพเลยค่ะน้องอะเขาไปรู้จักเขาก็เดินทั่วไปในอย่างนี้แหละ

ว่าน้องเขาเห็นว่าเป็นคนพิ
พิการเขาก็เลยให้กินข้าวให้กินน้ำอะไรอย่างนี้
คือว่าน้องก็เป็นคนที่สงสารคนนะคะ
น้องสาวเองก็ไม่รู้เรื่องเหมือนกันนะคะน้องสาวเองก็
ไม่รู้เรื่องว่าว่าเป็นเรื่องแบบ
เนี้ยค่ะเราจะจัดการกับเขายังไงดีจะแจ้งความจับ

คุณโรธบอกถ้ายังไงสงสัยต้องแจ้งความกลับแล้วล่ะ
เพราะว่าคืออย่างนั้นเนี่ยเสื่อมเสียชื่อเสียง
ใช่ค่ะแล้วก็สิ่งที่เธอบอกคือ
อยากที่จะวอนสังคมโซเชียลมีเดีย
เรื่องของการวิพากษ์วิจารณ์เรื่องของการแสดงความคิดเห็น
บางทีอยากให้ฟังข้อความให้รอบด้านก่อน
ไม่อย่างนั้นพอมันเป็นเรื่องโอละพ่อแบบนี้
คือสิ่งที่เธอได้รับผลกระทบก็คือทั้งตัวเธอเองรวมถึงน้องสาวด้วย อืม